บ้านหลังนี้เนี่ยมีลูกชายคนหนึ่งเขาก็ทำงานแล้วมีวันหนึ่งนะ
ที่เข้าฝันบอกว่าฉันมาอยู่ที่นี่แล้วนะ
ระวังหน่อยนะระวังเรื่องไฟไหม้หน่อยถัดมา สองสามวัน
ถัดมาฝันเป็นจริงไฟไหม้บ้านครับ
โอ้โหคุณผู้ชมยังช็อตอยู่เลยเนี่ย
บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ครับบ้านหลังนี้เนี่ย
คือเป็นบ้านสองชั้นนะครึ่งปูนครึ่งไม้ครับ
ด้านล่างเนี่ยเปิดเป็นร้านเสริมสวยแล้วก็ขายสมุนไพรนี่รถดับเพลิงมาแล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นก็วิ่งออกมาดูกัน
วิ่งออกมาดูคือเป็นห่วงเจ้าของบ้านด้วยและเป็นห่วงบ้านตัวเองด้วย
กลัวไฟจะลามมาคุณผู้ชม ตรวจสอบเพราะว่าต้นเพลิงเนี่ย
เกิดขึ้นบริเวณตู้คอมแอร์ที่ติดอยู่ข้างๆบ้านอะ เนี่ย ฮะ
คนวิ่งออกมาจากบ้านหลังข้างแล้ว ควันก็พวยพุ่งแบบนี้
ยังมีแอดแอดไฟยังช็อตอยู่เลยลูกค้าที่มานั่งทำผมเนี่ย
ที่ร้านเนี่ยรวมไปถึงชาวบ้านแถวนั้นก็ต้องอุ้มหมาออกมาเลยนะ
วิ่งหนีตายออกมาเจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำป้องกันไม่ให้ไฟมันลามครับ
นี่ฉีดอัดอัดอัดเข้าไป ชั่วโมงหนึ่งครับคุมเพลิงไว้ได้
ทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับลูกชายของเจ้าของบ้านหลังที่ไฟไหม้
ชื่อพี่ทรงกรดอายุสามสิบเก้าปีเขาก็เล่าให้ฟังเนาะ
อ๋อตอนนั้นผมนั่งทำงานนั่งทำงานเขียนโปรแกรมงานอยู่อยู่ข้างบน
ก็เลยรีบวิ่งออกมาครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ทำให้คุณทรงกรดเขาเล่าย้อนนะว่าเมื่อสองสามวันก่อน
ตอนผมนั่งทำงานอยู่พี่เบิร์ตเผลอแล้วหลับไปนะ
ไว้หลับไปฝันเหมือนว่ามีวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง
เข้าฝันมาพี่น้ำแข็งแล้วมาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเรามาอยู่แล้วนะ

คุณทรงกรดบอกแต่ผมไม่เห็นหน้าเจ้าที่เจ้าทางนะ
เห็นแต่ด้านหลังแล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา

ปกติมันมีแต่เรื่องดีนะฝันเป็นจริงมีแต่เรื่องดี

คุณทรงกรดเขาเชื่อว่าเจ้าที่เนี่ยคงมาเตือนแหละ
เพราะอยู่บ้านหลังนี้มาเกือบห้าสิบปี
แต่ไม่เคยทำบุญบ้านเลยครับ

เพื่อความสบายใจต่อไปครับคุณผู้ชมฮะโอ้
แต่ว่าต้นเหตุที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์